ข่าวนี้นะ ผู้หญิงมากับแฟนใหม่ ผู้ชายก็มากับแฟนใหม่ของเขา
ต่างคนต่างมากับแฟนใหม่ แต่ผู้ชายเนี่ยมาเจอผู้หญิงคนนี้
มากินข้าวกับแฟนใหม่แล้ว ต่อยเขาซะ อืม อ้าว แล้วทำไมอย่างนั้น
นั่นน่ะสิ นะฮะ ค่ะ อ๋อแฟนใหม่ต้องต้องไปช่วยกันแยก
แฟนใหม่ของทั้งคู่ใช่ไหม ใช่เออเอากับเขาสิเรื่องราวนี้ ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับ
ที่ร้านขายปลาเผานะครับพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
วันนี้ทีมข่าวไปที่โรงพยาบาลสุรินทร์ไปหาผู้หญิงผู้เสียหายที่โดนต่อย
คือเธอมาตรวจร่างกายเธอเล่าให้ฟังบอกว่า
เธอเนี่ยเคยคบกับผู้ชายเสื้อสีดำกระทั่งมีเหตุต้องเลิกรากันไป
เลิกกันไปสองปีแล้วนะสองปีได้แล้วต่างฝ่ายก็ต่างมีแฟนใหม่
แต่สี่เดือนที่ผ่านมาผู้ชายเสื้อดำพยายามทักแชทมาง้อขอคืนดี
เคยมาตามรังความที่บ้านถึงขั้นต้องแจ้งความอะ
ผู้หญิงบอกกระทั่งวันเกิดเหตุเธอกับแฟนใหม่
มากินปลาเผาที่ร้านนี้แล้วบังเอิญก็เจอผู้ชายเสื้อดำ
ก็มากับแฟนใหม่ของเขาต่างคนก็โต๊ะใครโต๊ะมัน
นะฮะแต่ระหว่างสั่งอาหารจู่นี่หูปากเบิร์น
นี่คือที่โดนไปใช่ไหมคะ ใช่ ผู้ชายเสื้อดำก็เดินมาหา
พูดคุยกันอยู่พักหนึ่งจากนั้นผู้ชายเสื้อดำต่อยเขาที่หน้า

แล้วเขามาถึงเขาพูดจาอะไรบ้างไหมเขาบอกว่าบล็อกทำไม
หนูก็เลยบอกว่าไม่มีอะไรต้องคุยกันแล้วนะ อืมเขาก็เลยบอกว่าอยากคุย
หนูก็เลยบอกว่าแล้วอยากคุยอะไรแล้วเขาก็แล้วเขาก็ต่อยหน้าหนูเลยค่ะ
ต่อยเสร็จปั๊บรู้ไหม ผู้ชาย เสื้อดำ ทำยังไง ค่ะ แล้ว พอมาถึงเขา พูดจาอะไรบ้างไหม
เดินออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แล้วยังหันมาบอกด้วยนะว่าเดี๋ยวเจอกันที่โรงพัก
มันต้องเป็นฝ่ายไหนพูด เออมันต้องเป็นฝ่ายไหนพูด เออนั่นน่ะสิ
หลังเกิดเหตุเธอเอาคลิปนี้โพสต์ลงโซเชียลมีเดียแล้วก็ไปตรวจร่างกายวันนี้นะครับ
ได้รับบาดเจ็บถูกต่อยที่ปากที่คอก็มีรอยช้ำ
เดี๋ยวจะเอาใบรับรองแพทย์ไปแจ้งความนะครับเป็นหลักฐานแจ้งความ
จับอดีตแฟนเก่าเนี่ยนะฮะ ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะฮะ
จากนั้นทีมข่าวไปที่ร้านขายทุเรียนเป็นร้านของผู้ก่อเหตุ
ปิดครับปิดเงียบติดต่ออะไรก็ไม่ได้นะฮะ
แฟนใหม่ของผู้ชายก็ติดต่อไม่ได้เหมือนกัน
แล้วก็ติดตามผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ

แล้วแฟนใหม่ของผู้ชายเสื้อดำเขาจะรู้สึกไงไม่รู้เนอะ